สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเราตอนนี้ค่ะ
วันนี้นะคะจำนวนผู้ป่วยรายใหม่นะคะยังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน
แต่ว่าตัวเลขที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ
อยากให้ดูตัวเลขในกรอบสีเขียวนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบแปด
เป็นตัวเลขของผู้ที่รักษาหายค่ะวันนี้มีมากกว่า หนึ่งหมื่น รายนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า ราย
ซึ่งลดลงจากเมื่อวานนี้นะคะ สามร้อย กว่ารายด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะส่วนผู้เสียชีวิตวันนี้มีหนึ่งร้อยสิบเจ็ดศพนะคะ
หายป่วยกลับบ้านอย่างที่บอกนะคะถือว่าเป็นวันแรกที่มีผู้รักษาหายอยู่ในหลักหมื่นค่ะ
ส่วนวัคซีนไฟเซอร์จากสหรัฐจำนวนกว่า หนึ่งล้านห้าแสนโดสที่บริจาคให้กับไทย
แล้วก็มาถึงเมื่อช่วงเช้ามืดเนี่ยนะคะ อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยบอกว่า
วัคซีนของสหรัฐนั้นเป็นการให้เปล่าแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะ เพราะเห็นว่าไม่มีใครปลอดภัยจนกว่าทุกคนจะปลอดภัยนะคะ
แล้วก็สหรัฐเองก็บอกว่ายินดีที่ทราบว่ารัฐบาลจะใช้วัคซีนเหล่านี้อย่างเป็นธรรม โดยเฉพาะฉีดให้กับกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงสุด
ซึ่งก็จะมีการส่งวัคซีนมาให้ไทยอีกหนึ่งล้านโดส ยังไม่ชัดนะคะว่าจะเป็นของบริษัทไหนนะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีขอบคุณในไมตรีที่สหรัฐมีต่อไทยเสมอมา
แล้วก็เน้นย้ำด้วยว่าการกระจายวัคซีนจะต้องเป็นไปตามแผนที่กำหนด
ก็คือเน้นฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเป้าหมาย
เท่านั้นจะต้องไม่มีกรณีจัดสรรไปยังบุคคลสำคัญหรือนอกกลุ่มที่กำหนดไว้เด็ดขาดนะคะ
สำหรับวัคซีนไฟเซอร์ทั้งหนึ่งล้านห้าแสนโดสนี้นะคะ
ก็จะถูกเคลื่อนย้ายไปเก็บในคลังเก็บวัคซีนที่อุณหภูมิลดเจ็ดสิบองศาเซลเซียสนะคะ

แล้วพอกระจายไปจุดฉีดก็จะเก็บในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศาเซลเซียส
ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้วัคซีนมีอายุสั้นลง
เพราะฉะนั้นต้องเร่งฉีดภายในสี่สัปดาห์นะคะ
การใช้วัคซีนไฟเซอร์ก็จะต้องเอาไปผสมร่วมกับน้ำเกลือก่อนฉีด
ตามที่ทางบริษัทวัคซีนกำหนดนะคะ
เพราะว่าเป็นวัคซีนชนิดเข้มข้นหนึ่งขวดเนี่ยฉีดได้หกคนนะนี่

กลุ่มแรกจะเป็นวัคซีนเข็มที่๓
เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เจ็ดแสน
โดสอันนี้ให้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
กลุ่มสองจะให้ผู้ที่มีภาวะเสี่ยงสัญชาติไทย
ก็คือผู้สูงอายุนะคะเป็นเจ็ดกลุ่มโรคนะคะ
แล้วก็เด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป
ตรงนี้น่าสนใจค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่เด็กจะได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้วัคซีนที่ใช้ในไทยจะฉีดได้เฉพาะอายุสิบแปดปีขึ้นไป
เราก็รออยู่นะวัคซีนตัวไหนจะฉีดให้เด็กไทยได้ตัวแรกนะ
ก็จะได้ตัวนี้เลยนะคะอีกกลุ่มนึงจะเป็นหญิงตั้งคันนะคะ
อันนี้ก็จะมี หกแสนสี่หมื่นห้าพัน โดสนะคะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นชาวต่างชาติในไทยซึ่งจะเน้นไปที่กลุ่มเสี่ยง
แล้วก็คนที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะคะอย่างเช่นนักการทูตนะคะนักศึกษา
ตรงนี้เนี่ยหนึ่งแสนห้าหมื่นโดส ส่วนกลุ่มที่สี่ก็จะเป็นสำหรับการวิจัยนะคะ
ศึกษาวิจัย ห้าพัน โดส แล้วก็สุดท้ายก็จะสำรองส่วนกลาง
สำหรับตอบโต้การระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ตรงนี้กันไว้ สี่หมื่น โดสค่ะ